เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนายกรัฐมนตรีเดินทางไปเป็นประธานในพิธีบรรจุประจำการเครื่องบินลำใหม่ของ กองทัพอากาศนะคะครับ
ซึ่งเครื่องบินลำนี้ค่ะจะนำเพื่อนำมาเพื่อสนับสนุนภารกิจของกองทัพอากาศ
โดยใช้งบประมาณในการจัดซื้อ สามสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
ที่ท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมือง
เพื่อรองรับกับการใช้งานตามภารกิจของกองทัพอากาศนะคะ
โดยเฉพาะภารกิจการลำเลียงทางอากาศ
ซึ่งก็ประกอบด้วยการบินรับส่งเสด็จ
การสนับสนุนภารกิจพระบรมวงศานุวงศ์
การบินรับส่งบุคคลสำคัญ
และการให้การสนับสนุนภารกิจของรัฐบาล
เช่นการช่วยเหลือทางมนุษยธรรม
แก่ผู้ประสบภัยทางธรรมชาติ
การอบพยพคนไทยในต่างแดน
แต่ว่าเครื่องบินตอนนี้มีจำนวนจำกัด
และยังมีการปลดประจำการอากาศยาน
ที่มีอายุการใช้งานที่ยาวนาน

ยังไม่ครบตามโครงสร้างกำลังรบ

กองทัพอากาศค่ะจึงได้จัดหาเครื่องบิน
สำหรับการปฏิบัติภารกิจลำเลียงทางอากาศเพิ่มเติม
สำหรับเครื่องบินลำเลียงรุ่นดังกล่าวนะคะ
คณะรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร มีมติอนุมัติให้กองทัพอากาศจัดหาจำนวนสองลำค่ะ
ราคาลำละ สามสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ล้านบาท
โดยใช้งบประมาณจากสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในลักษณะการใช้งบประมาณผูกพันสามปีค่ะ
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้า
ซึ่งเครื่องบินรุ่นดังกล่าวสามารถทำการบินได้ไกลถึง สองพัน ไมล์ทะเลต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง